สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ

แล้วก็เป็นห่วงคุณผู้ชมด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้
ระวังเรื่องของสุขภาพกันหน่อยร้อนปนฝน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะขับรถมาทำงานอ้าว
มีฝนตกลงมาอ้อยแอะแยะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
เอาตรวจสอบกันเลยละกันภาพถ่ายดาวเทียมและช่วงเวลานี้
กี่โมงเนี่ยตีห้าห้าสิบนาที มีเมฆเกิดขึ้นแล้ว
ภาคอีสานบานข่อยค่ะอุบลราชธานีเด้อค่ะ
อุบลราชธานีและศรีสะเกดเห็นไหมคะว่ามีกลุ่มเมฆสีส้ม
นี่คือเกิดฝนแล้วนะคะช่วงเช้ามีฝนที่ภาคอีสาน
ภาคอื่นเนี่ยแดดยังดีอยู่แต่หลังจากนั้นจะมีฝนมา
และนี่เป็นสัญญาณด้วยนะคะว่าสุดสัปดาห์นี้คุณเจอฝนหนักแน่นอน
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนสุดสัปดาห์นี้เขาเริ่มลงมารอแล้วนะคะ
เป็นลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำเขาค่อยย้อยลงมา
และหลังจากนั้นสุดสัปดาห์จะพาดผ่าน
ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านภาคเหนือของประเทศไทย
รวมถึงภาคอีสานตอนบนนี่แหละค่ะเป็นปัจจัยหนึ่งตัว
และตัวที่สองคือลมมรสุมมันเริ่มแรงขึ้นแล้วค่ะ
ลูกศรมันเริ่มแรงขึ้นวิ่งเร็วขึ้น
นี่คือลมมรสุมที่เขาเกิดขึ้นเร็วขึ้นแรงขึ้น
บวกกันสองตัวกลายเป็นฝนสุดสัปดาห์นี้
ตรวจสอบฝนตามช่วงเวลาเช้านี้ฟ้ายังโปร่งโล่งสบายนะคะ
แต่ว่าบางพื้นที่ก็มีฝนตกลงมาแบบเบามาไวไปไว
ประมาณบ่ายสองฝนเริ่มก่อตัวที่ภาคตะวันออก
และฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะแถวแถวตากกาญจนบุรีและราชบุรี
แต่หลังจากนั้น เย็นจนถึงค่ำเย็นจนถึงค่ำหมายถึงกี่โมง
สี่โมงเย็นเป็นต้นไป ครึ่งประเทศค่ะคุณค่ะ
และมีลักษณะสายฟ้าฟาดแบบนี้ด้วยตรงนี้ แสดงว่าเป็นฝนฟ้าคะนอง
และเน้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยโอ้ย
ใครที่ตีตัวไปเที่ยวภาคใต้นะคะนับจากวันนี้เป็นต้นไป
คุณอาจจะต้องนอนอยู่ที่ห้องแล้วก็ซับน้ำตาแบบนี้นิดนึงนะคะ
เพราะว่าฝนเยอะจริงจริงและคลื่นค่ะอุ้ย
คลื่นสูงเริ่มประชิดฝั่งแล้วด้วยนะคะสุดสัปดาห์เนี้ย
ภาคใต้เน้นฝั่งอันดามันแบบนี้นะ
อาจจะไม่เหมาะกับการท่องเที่ยวเท่าไหร่แต่นู่นค่ะ
ฝั่งอ่าวไทยยังคงพอไปเที่ยวได้นะคะ
วางแผนการเดินทางวางแผนการท่องเที่ยวแล้วกันนะคะ
ส่วนวันนี้ใครคิดจะตากผ้าตอนเช้าจัดไปเลยค่ะ
แล้วรีบทำนะคะเพราะว่าแดดดีดีตอนเช้า
อุณหภูมิก็ร้อนด้วยนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นช่วงบ่าย
อุณหภูมิจะดีขึ้นเพราะฝนเริ่มตกลงมา
เอามาเตือนค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ท้ายเขื่อนโอ้โห
ปล่อยน้ำกันแล้วและยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากนี้ไป
ขอเตือนค่ะตัวสีแดงตัวใหญ่ใหญ่เลยเขื่อนเจ้าพระยา
ไล่ตั้งแต่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาธ
ชาวบ้านนอกคันกั้นน้ำช่วงคลองผงเพงอ่างทอง
คลองบางบานอายุทยาชุมชนแม่น้ำน้อยอำเภอผักไห่อยุธยา
เตรียมรับมือน้ำล้นตลิ่งค่ะ เพราะเขื่อนเจ้าพระยาจะระบายน้ำเพิ่มขึ้น
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที คาดว่าไม่น่าเกิน สาม วัน
น้ำจะถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างทำให้ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ
สามสิบถึงห้าสิบเซนติเมตรออกมาเตือนกันก่อน
จะได้เตรียมตัวนะคะเก็บของขึ้นสู่ที่สูงกันหน่อยนะคะ
และสุดสัปดาห์นี้จะมีฝนตกลงมาเพิ่มด้วยสิ
เป็นห่วงค่ะ นครสวรรค์นอกจากน้ำเจ้าพระยาจะสูงแล้ว
บึงบรเพชรเพิ่มสูงด้วยเป็นผลมาจากฝนไงคะ
บางส่วนน้ำล้นตลิ่งท่วมนาข้าวของชาวบ้าน
ชาวบ้านบอกถ้าไม่เกี่ยวตอนนี้จะไปเกี่ยวตอนไหน
จ้างรถเกี่ยวมาเลยค่ะไม่ถึงเวลากำหนดก็ต้องเกี่ยว
ขายได้เท่าไหร่ก็ต้องขายถ้ารอมากกว่านี้
น้ำท่วมนะข้าวเน่ากันพอดีค่ะ